คันเลยแล้วสุดท้ายพอมาชนเนี่ยมีคนเสียชีวิตนะคะ
นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เจ้าหน้าที่
ไปถึงจุดที่เกิดเหตุก็ต้องเร่งนำตัวคนเจ็บ

เหตุการณ์นี้ตำรวจที่สพปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
พอได้รับแจ้งก็รีบไปเลยค่ะ
พบรถโตโยต้าสีบรอนคันนี้จอดอยู่
แล้วมีร่องรอยความเสียหายบริเวณด้านหน้าค่ะ
แต่ว่าใต้ท้องรถเนี่ยมีร่างของนางสาวสุรีวัน
เพ็งใยอายุยี่สิบสามปีเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
อกจากนี้ยังมีคนได้รับบาดเจ็บอีกสามคนนะคะ
ก็คือนางสาวสิริญญาเพชรโพธิหารอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งนางสาวสิริญญามากับผู้เสียชีวิตนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งคนหนึ่งขี่คนหนึ่งซ้อน
แล้วมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุ

แล้วก็นายทัศพลนาคประเสริฐอายุ สิบห้า

แล้วคันนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
มีร่องรอยพังเสียหายบริเวณด้านหน้ารถ

คือนายชัยยานันบุญช่วยเรืองชัยอายุ ยี่สิบสาม ปี
เขาก็บอกนะว่าตอนนั้นผมกำลังขับรถขึ้นสะพานข้ามคลอง
แล้วได้ยินเสียงดังโครมเลยค่ะ
มันมีแรงกระแทกเดี๋ยวฟังเขาเล่าตอนเกิดเหตุหน่อยค่ะ
คือกำลังขับขึ้นมาปกติได้ยินเสียงบึ้ม

ก็จังหวะที่ขึ้นสะพานมาได้ยินเสียงเสียงก่อนแล้ว
คือบึ้มปุ๊บพอบึ้มปุ๊บก็ถึงรถเลยบึ้มปุ๊บ
แล้วผมก็ตกใจแล้ว อ๋ออ๋อ

คือทั้งสองคนนี้เขาบอกว่าไม่รู้มอเตอร์ไซคันนี้
มาชนรถใครก่อนใครหลังนะคุณ

แต่ว่าบางคนก็บอกมอเตอร์ไซค์ไปชนรถเก่งของเมื่อกี้เขา

ตอนนี้ยังสับสนกันอยู่นะฮะว่าตกลงแล้ว
มอเตอร์ไซคันที่ผู้เสียชีวิตขับนั่งมาเนี่ย
ชนกับมอเตอร์ไซค์กันเองหรือว่าชนกับรถเก่งกันแน่
ใช่ค่ะเพราะว่าที่เกิดเหตุอย่างที่บอกมันมีมอเตอร์ไซค์สองคันใช่ไหม
คันหนึ่งเป็นผู้หญิงขี่แล้วก็ซ้อนอีกคันหนึ่งเป็นเยาวชน
เราไปถามเพื่อนของเยาวชนจริงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มากันสองคันน่ะนะคะ
แล้วเขาบอกว่าผมกับรุ่นน้องรุ่นน้องคือสมบัติเนี่ยนะ
ขี่มาจากแยกเมืองทองแล้วรุ่นน้องผมมาขี่คันนำหน้า
พอมาถึงตรงนี้ขึ้นสะพานข้ามคลอง
ผมเห็นมอเตอร์ไซค์ของรุ่นน้องไปชนกับคู่กรณีแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังค่ะแล้วตำรวจก็เลยต้องมีการสอบปากคำ
คนขับรถเก๋งตอนนี้มันยังยืนยันไม่ได้ไงว่าเอ๊ะ
สรุปแล้วอุบัติเหตุมันอะไรชนกับอะไรก่อนแน่

เดี๋ยวต้องรอตอนนี้มีคนเจ็บสามคนใช่ไหมเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวต้องรอสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ผู้เสียชีวิต
มอบให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ชนะสูตรต่อไปแล้วนะคะครับ